คุณผู้ชมมีคลิปคลิปหนึ่งนะคะถูกแชร์อยู่ในโลกออนไลน์ค่ะ
เป็นคลิปของกลุ่มพนักงานส่งของสีส้มเขาระบุไว้แบบนั้น
ยกพวกมาสามสี่คนรุมทำร้ายเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
หมู่บ้านแห่งหนึ่งในย่านพัฒนาการนะคะ
โดยเขาบอกว่าชนวนเหตุเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่า
กลุ่มคนส่งของพวกนี้ไม่พอใจรอปภที่ต้องให้แลกบัตรผ่านทาง

บอกว่าเป็นยามบริเวณหมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านพัฒนาการ สามสิบแปด
แคปชั่นคลิปเอาไว้บอกว่า
กูใหญ่มึงจะทำไมมึงแค่รอปภ.
มีคนส่งคลิปพนักงานส่งของสีส้มกับพวก สามสี่ คน
รุมทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่รอปภในหมู่บ้านใหญ่แถวพัฒนาการ สามสิบ

พอคลิปถูกเผยแพร่ออกไปคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากนะคะ
ส่วนใหญ่เนี่ยพูดไปในแง่ของเรื่องของการสื่อสาร

พนักงานส่งของก็คนรอปภก็คน
บางทีพูดจากันไม่เข้าหูสื่อสารกันไม่ตรงประเด็น
ก็เลยกลายเป็นเรื่องขัดแย้งแล้วก็ทะเลาะกันแบบนี้
ถ้าคุยกันดีก็ไม่ต้องเสียค่าปรับไม่มีคดีหรอก
บางคนก็ให้ข้อมูลบอกนะคะว่า
หมู่บ้านตรงนี้เนี่ยมันทางออกหมู่บ้านเนี่ยมันอยู่ใกล้กับคลังสินค้าพัฒนาการ
รถที่ไม่มีสติ๊กเกอร์ผ่านทางเนี่ยก็จะชอบตีเนียนผ่านทางของหมู่บ้าน
เพราะว่ามันลัดแล้วก็ลดเวลาไปได้
แต่ถ้าคุณไม่มีสติ๊กเกอร์เข้าออกหมู่บ้าน
คุณก็ควรต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของนิติเขาหรือเปล่า
แลกบัตรก็แลกไปเถอะไม่ใช่มายกพวกตีกันแบบนี้
แล้วก็มีคนส่งเรื่องร้องเรียนพฤติกรรมของพนักงานกลุ่มนี้
ไปที่ต้นสังกัดแล้วด้วยนะคะ
มินของบริษัทก็ตอบกลับมาว่าตอนนี้กำลังตรวจสอบเรื่องนี้อยู่
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ตรวจสอบด้วย
บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้น สิบสอง พฤษภาคมประมาณบ่ายโมงครึ่งค่ะ
เรื่องของเรื่องก็คือว่าเขาไม่ได้ไม่พอใจกันเรื่องแลกบัตรนะคะ
เขาบอกว่าพนักงานส่งของไม่พอใจเพราะว่าระหว่างแลกบัตรอยู่
ไม้กระดกที่เปิดปิดทางเนี่ยมันปิดลงมาเกือบฟาดรถของเขา
ก็เลยมีปากเสียงด่าทอกับรอปภค่ะ
ด่าไปด่ามาสุดท้ายรอปภถือไม้กวาดวิ่งไล่รถ
พนักงานส่งของก็เลยขับรถออกจากจุดเกิดเหตุไป
แทนที่เรื่องจะจบเย็นวันเดียวกันค่ะประมาณสักเกือบหกโมงได้
พนักงานส่งของยกพวกมาหกเจ็ดคนมาที่ป้อม
แล้วก็มารุมทำร้ายรอปภคนที่มีปากเสียงด้วยเนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งพนักงานส่งของอ้างบอกว่าก็รอปภถือมีดจะมาทำร้ายเขา
ก็เลยโกรธแค้นเลยยกพวกมารุมทำร้าย
นายวิรกิจอภิโชควัชรศักดิ์ผู้จัดการหมู่บ้านและตำรวจ
มาตรวจสอบกล้องวงจรปิดเรื่องนี้แล้วนะคะ
ก็ไม่เห็นว่ารอปภจะใช้มีดขึ้นมาไล่ทำร้ายตรงไหน
เห็นแค่ใช้ด้ามไม้กวาดวิ่งไล่นี่แหละค่ะ
ฝ่ายบริหารเลยแจ้งผู้จัดการบริษัทต้นสังกัดของพนักงานส่งของกลุ่มนี้
ซึ่งผู้จัดการบริษัทรักษาความปลอดภัยและผู้ก่อเหตุ

เบื้องต้นผู้จัดการหมู่บ้านแจ้งความเอาไว้ที่สนคลองตันค่ะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างเรียกคู่กรณีมาสอบปากคำ